สำหรับประเด็นร้อนในเรื่องของขันแดง
ไม่เพียงแต่ที่นายทักษิณชินวัฒน์
จะออกมาท้าทายให้รัฐบาลดำเนินคดี
กับผู้ที่แจกขันน้ำสีแดง
ในข้อหาเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศเท่านั้น
วันนี้มีข้อเสนอมาจากประธานนปชครับ
ออกมาแนะนำให้นายกรัฐมนตรี
ขันน้ำสีต่างให้กับประชาชน
แทนที่จะมาจับผิดในเรื่องเล็กน้อย

เพื่อต้องการเช็คคะแนนเสียงของพรรคเพื่อไทยใช่หรือไม่
จะให้เกิดความแข็งนะไม่ต้องทำเลยนะครับไม่ได้ว่า

ไปทำทำทำอะไรที่ความขัดแย้งเขาก็ไม่อยากให้ทำ

ฉวยโอกาสช่วงสงกรานแจกขันน้ำสีแดง
เพื่อยั่วยุปลุกปั่นให้เกิดการแบ่งแยกเป็นสีเป็นฝ่าย
ทั้งที่รัฐบาลและประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศ
พยายามก้าวข้ามความขัดแย้งและปัญหาในอดีต

ก็คือนำนักการเมืองและกลุ่มคนที่ยังมีพฤติกรรมสร้างความวุ่นวาย
มาหารือพูดคุยภายใต้การอำนวยการของคอสชซึ่งก็หวังว่าจะมีส่วนช่วยลดละเลิกพฤติกรรมป่วนเมืองนะครับ
ส่วนพลตำรวจเอกเดชนรงสุทธิชาญบัญชาโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยืนยันนะครับว่า
ตำรวจไม่ได้เป็นเครื่องมือของรัฐบาลมาจัดการฝ่ายเห็นต่าง แต่เป็นกลไกหนึ่งที่ทำงานเพื่อให้ประเทศชาติสงบสุข
การแจ้งข้อหากับผู้ที่ครอบครองขันแดง จะดูที่เจตนาเป็นหลักว่าบุคคลนั้นกระทำในลักษณะที่เข้าข่ายยุยงปลุกปั่น
ให้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองหรือไม่
ขณะที่นายจตุพรพรมพันธ์แก่นำนปชบอกนะครับว่าไม่อยากให้เอาความรู้สึกของคอสชมาตัดสิน
เพราะขันแดงอาจเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของประชาชน พร้อมแนะนำให้นายกรัฐมนตรีทำขันหลากสี
สีเขียวเหลืองเขียนคำอวยพรมาแจกประชาชนดีกว่าจะมาทะเลาะกันในเรื่องเล็กน้อยแบบนี้
เช่นเดียวกับนายสมคิดเชื้อคงอดีตสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยบอกว่าการแจกขันน้ำสีแดงช่วงสงกรานต์เป็นสิ่งที่ปฏิบัติต่อเนื่องกันมาทุกปีไม่ได้มีเจตนาประชดประชันใครครับ